ผีโรงเรียน อยู่ที่ อ่า

คือทางคุณพ่อเนี่ยส่งมาบอกเป็นกังวลและทุกข์ใจมาก

เข้าโรงเรียนทีไรเหยียบเข้าไปปุ๊บมันมาอีกแล้ว

วันนี้หมอปลาลงพื้นที่ไปช่วยเหลือน้องแล้วนะคะ

คะที่เข้าน้องเนี่ย คุณคือใครคะ บอกได้ไหม อัดวิดีโอไว้นะ คุณคือใครคะ
แม่ของน้องค่ะ ท่านออกจากน้องก่อนได้ไหมคะ ค่ะ มันทำไม่ทันค่ะทำไม่ทัน เดี๋ยวให้ไปหาของหาอะไรกันก่อนได้ไหมคะออกก่อน ออกก่อนได้ไหมคะ ไม่งั้นหนูเอาพระคล้องน้องนะ ไม่กูจะเอาบ้านใหม่กู ตีกูถึงจะออกอะ ไม่เอา ไม่ไม่ไม่ไม่ เกิดมึงเอาใส่กูจะเอามาทุกวันเลยนะ อ้าวหนูจะใส่คอหนูหนูกลัว เนี่ยค่ะบอกจะเอาบ้านใหม่จะเอาบ้านใหม่ร้องไห้โวยวายอย่างเดียวเลย
บอกอยากได้สารไม้แล้วก็ของเล่น
ทีนี้มีคนเอามาถวายให้จริงก็ไม่ยอมนะคะ
ซึ่งน้องผู้หญิงคนนี้มีอาการแบบนี้ตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์นะคะ
และอย่างที่บอกผีจะเข้าเฉพาะเมื่ออยู่ในโรงเรียน

ครอบครัวเลยบอกอันนี้ไม่ปกติแล้วหมอปลามาดูให้ที
วันนี้หมอปลาก็เลยลงพื้นที่ไปเลยไปพร้อมกับพี่ติเลยค่ะอ่า
พอไปถึงเนี่ยไปหาที่บ้านก่อนนะน้องเขาก็มีอาการปกติดีนะคะ
ก็คุยรู้เรื่องไม่ได้มีอาการกรีดร้องโวยวายเสียงเหมือนผู้ชายอะไรเลย
เพราะเขาจะเป็นที่โรงเรียนใช่ไหม ใช่หมอปลาบอกไปงั้นไปที่โรงเรียนกัน อืม
นี่ให้น้องเนี่ยพาหมอปลาไปที่โรงเรียนเลยนะพี่ติก็ไปด้วย

เดินไปด้วยกันไปทั้งคณะเลย ผู้อำนวยการครูชาวบ้าน มากันยกขโยงกันมาอย่างนี้เลยค่ะ ครับ
งั้นเราเดินไปโรงเรียนไปด้วยกัน ก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่ง
ไปถึงต้นมะขามที่อยู่ติดกับสระน้ำหลังโรงเรียนประมาณสามสิบเมตร
เป็นยังไง อืม หมอปลาค่ะ ผีไม่ได้เข้าหมอปลานะ หมอปลามีอาการ
นี่ต้นมะขามต้นนี้แหละ หมอปลาอยู่ก็คลื่นไส้น้ำตาไหล
บอกรู้สึกไม่ดีเลยขอรออยู่ตรงนี้ละกัน
แล้วทุกคนก็เดินต่อมาถึงตรงมานั่งเนี่ยแต่เห็นไหมว่าหมอปลาไม่อยู่แล้ว
หมอปลามาไม่ถึงเพราะอาการเกิดขึ้นเกิดอาการ
คือถึงขั้นไม่กล้าเข้ามาใกล้แถวนี้เลยเหรอ ใช่แล้วเนี่ยพอน้องมานั่ง
น้องบอกน้องปวดหัวแล้วน้องบอกน้องเห็นวิญญาณเด็กผู้ชายสองคน
นี่ปิดตาเลยไม่ดูเลยนี่เห็นไหมนี่ เนี่ยเห็นสองคนแล้วก็ชี้ไปที่ต้นมะขาม
แล้วน้องก็ร้องไห้ ทีมข่าวก็ถามว่าใคร
อันนี้ตอบด้วยอะพี่อุ๋ย บอกชื่อเมฆ
คือถามน้องว่าเป็นใคร เออ บอกชื่อเมฆ อายุสิบขวบถูกฆ่าตายมานานแล้ว
ไม่รู้ว่าใครฆ่าที่ผ่านมามีแต่คนเกลียด
ก็เลยถามนี่เขาสิงร่างน้องแล้วพี่อุ๋ย สิงแล้ว เออนี่พี่ติคุยกับผี เหรอ นี่คุยกับติอยู่แล้วเนี่ย
น้องแล้วบอกแล้วมาสิงน้องทำไมอะเขาบอกไปเกิดไม่ได้ไม่มีตัวตายตัวแทน
อยากได้สารไว้กลางสนามฟุตบอลเพราะไม่อยากให้เด็กนักเรียนเตะบอล
เอากลางสนามฟุตบอลเลยเหรอ อุ้ยตรงริมก็ไม่ได้ เออเพราะไม่อยากให้เด็กเตะบอล
ไม่ได้เอากลาง แล้วถามว่าทำไมถึงมาเลือกน้องผู้หญิงคนนี้มาสิงน้องผู้หญิงคนนี้ ตายแล้ว
เขาบอกว่าชอบชอบก็เลยสิงน้องพ่อมาขอเลยนะพ่อขอร้องผีเลยพ่อของน้องอะ
คุยกับเมฆเลยนะเมฆ บอกออกจากร่างลูกพ่อได้ไหมเมฆ
เมฆบอกว่าเอาน้ำแดงมาให้ก่อน แล้วก็จุดทูปให้ด้วยหนึ่งดอก แล้วจะออก

น้องเหนื่อย
ร้องไห้ไหมลูก เมฆ เมฆ

หนูบอกแล้วว่าหนูอยากได้บ้านเขาไม่ตีหนูสักทีอะ
บ้านอะไรครับคนชื่อเมฆ คนเดียวครับ เมฆ

เอาเล็กหรือใหญ่ลูก

หนึ่ง หนึ่งห้อง
ปิดแอร์ไหม

ติก็ถามซะละเอียดทำเหมือนกับจะซื้อบ้านให้เขาจะสร้างบ้าน
ว่าจะตีบ้านให้น้องเขาเองแล้วเนี่ยจะเอาบ้านกว้างเล็กหรือใหญ่เอากี่ห้องนอน

หมอปลาค่ะ
แต่ว่าเอาน้ำแดงให้เขาแล้วไงแล้วก็จุดทูปเมฆก็ออกจากร่างแล้ว

เมฆบอกถ้าอยากให้ออกก็เอาน้ำแดงมาแล้วจุดทูปไปด้วยดอก

นี่คุณพ่อก็เลย พาน้อง เดินมา พ่อน้องผู้หญิงนะคะ
เขาบอกว่าจังหวะทำพิธีอยู่มีลมพี่อุ๋ย

ลมมันพัดวนอยู่บนหลังคาใกล้กับที่ทำพิธี
แล้วเศษกิ่งไม้ตกใส่หัวน้อง
เออ
แล้วพอจังหวะทำพิธีอยู่มาแล้วพี่อุ๋ยมา

คุณครูบอกชาแล้วหมอปลาชาข้างซ้ายที่ขาเลย
แล้วก็หายไป หมอปลาก็เลยจับมือน้องผู้หญิงไว้ด้วย
คุณครูบอกมาอีกแล้วหมอปลามันมาอีกแล้ว

มาแต่ชา ชาสองข้างเลย

หมอปลาไปคุยกับรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบอก
การที่วิญญาณมาขอให้ตั้งศาลเนี่ยอย่าตั้งนะห้ามตั้งเด็ดขาด
เขาบอกเอาทำไมอะก็ตั้งมันจะได้ตามคำขอเขาจะเผื่อเขาจะสบายใจไง
หมอปลาบอกเอาถ้าตามใจแบบนี้เขาก็รู้สิว่าทำมาสิงแล้วเขาจะได้
เดี๋ยวมันมาเข้าอีกนะและนี่หมอปลาเขาขอข้อมูลจากชาวบ้าน
บอกว่าหลายปีก่อนเนี่ยเคยมีครูกินยาฆ่าตัวตายด้วย
คือแปลว่าถ้าจุดนี้มีคนตายจริงก็อาจจะมีสัมภเวษีตนอื่นมาอยู่ด้วย
จนกระทั่งตะวันตกดิน

ฟ้าเริ่มโพลเพลสทำพิธีหกโมงสามสิบห้านาที

ง่วงหรือยังไงมืดหรือยังไงใกล้ค่ำหรือยังไง

เวลาเห็นสัมภเวสีได้กลิ่นวิญญาณอะไรพวกนี้
เออเขาก็จะมีอาการผอืดผอมหาวน้ำตาไหลอะ

ทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณสัมภเวษีใต้ต้นมะขาม
จุดที่น้องบอกน้องเห็นวิญญาณเด็กผู้ชายสองคนอะ อืม
แต่ก็อย่างที่บอกก่อนจะเริ่มนี่หมอปลาก็ขึ้นเหียนวิงเวียนก่อนนะคะ
พออาการดีขึ้นเนี่ยถึงได้ค่อยมานั่งข้างน้องและจุดทูบสิบหกดอกเทียนสองเล่ม
ปักที่พื้นดิน เอาสายศีลพันรอบศีรษะน้องท่องคาถาหยดน้ำตาเทียนลงขันน้ำมนต์
บางช่วงเอามีดหมอวางบนศีรษะท่องคาถาอีก
นี่มีดหมอนี่เห็นไหม นี่เออท่องคาถา

ใช่ฮะจะได้เนี่ยฮะจะได้พรมได้เยอะ

นี่ทำพิธีทำพิธีอยู่นะคะ
พอทำพิธีท่องคาถาเสร็จปุ๊บ

แล้วเอากระดาษที่เขียนชื่อครูที่เคยตายตรงนี้
มาวางบนศีรษะน้อง
นี่น้องดื่มน้ำมนต์ดื่มหมดแก้วเลยเหรอลูก

เออน้องร้องไห้ด้วยมาตั้งแต่เย็นมาตั้งแต่เย็น
ร้องไห้เยอะด้วยเสียงตะโกนด้วย

มาวางบนหัวน้องแล้วหมอปลาก็เอามีดไปวางทับอีกรอบหนึ่ง

ให้เอาไปพรมให้ทั่วโรงเรียนแล้วก็ศาล

หมอปลาสัมผัสได้ว่าดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่พยายามจะต่อต้าน

พอทำพิธีเสร็จลมก็นิ่ง
ส่วนตัวเชื่อว่าดวงวิญญาณที่นี่ไม่ใช่ดวงวิญญาณร้ายอะไร

หลังจากนี้จะขอให้ผู้ปกครองและนักเรียนมั่นใจได้ว่า
พื้นที่ตรงนี้จะปลอดภัยเพราะทำพิธีส่งดวงวิญญาณไปแล้ว ฝากถึงนักเรียนคนอื่น ครับ
ถ้าเป็นเด็กดีผีจะไม่มาเข้า เนาะ แต่ถ้าเป็นเด็กดื้อล่ะถ้าไม่ฟังครูบาอาจารย์ผีมันก็จะมาเข้านะ อุ้ยทรงอย่างแบด

ครูถ้าเห็นเด็กมีอาการแบบนี้

เพิ่งคิดว่าเด็กป่วยหรือไม่อยากมาโรงเรียน

เพราะของแบบนี้มันมองด้วยตาไม่เห็นหรอก
ผมเชื่อว่าวิญญาณมันผ่านไปเยอะเลย
ช่วงที่เราให้คุณครูเป็นคนผ่าร่างและจังหวะนั้นเห็นไหมว่าลม
แทบไม่กระดิกเลยลมแบบนิ่งมากเลย

สิ่งที่ผมมาช่วยเขาเนี่ย เพื่อให้วิญญาณเขาเนี่ยจองจำ
อยู่ณบริเวณนี้เขาต้องกลับพบกับภูมิเขาเพื่อไปผุดไปเกิด
ฝากเตือนเด็กที่ดื้อนะอย่าดื้อนะ

อย่าดื้อกับครูอย่าดื้อกับพ่อกับแม่
เคสมากและบางคนไม่เชื่อเด็ก
ทำให้เด็กบางคนไม่ไปเรียนแล้วหมดอนาคตเลยนะครับ
ถ้าวิทยาศาสตร์หาสาเหตุไม่เจอ
อย่างน้อยเชื่อแต่ว่าบางอย่างอะ
สิ่งที่เหนือธรรมชาติมันมีอยู่จริง
เมื่อก่อนเคยได้ยินแต่อย่าดื้อนะเดี๋ยวผีกินตับ

รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนก็บอกนะคะ
วันนี้ขอบคุณหมอปลาจริงนะที่มาทำพิธีให้
นักเรียนคงจะรู้สึกอุ่นใจและปลอดภัยมากขึ้น

มีการประสานไปยังผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อแจ้งเรื่อง
แล้วก็นำนักจิตวิทยามาสอบถามอาการกับน้องไปแล้วด้วยหนึ่งครั้งแหละ
ทางผอเขตก็เลยสั่งให้ให้อำนวยความสะดวก
ให้กับทุกคนที่เข้ามา
ก็ทุกคนมันมีจุดประสงค์เดียวกันก็คือทำเพื่อเด็กนะครับ

เพราะว่าทางเรียนก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ
อย่างน้อยก็ทำให้สภาพจิตใจเด็กและชาวบ้านดีขึ้น

พ่อของน้องเองก็ขอบคุณหมอปลานะคะที่มาช่วยลูกสาวค่ะ
ก็คล้ายข้อสงสัยแล้วว่าลูกสาวไม่ได้โกหกนะ